ศัลยกรรมนี่แหละคุณผู้ชมค่ะ
บุ๊กโกะคุณผู้ชมทำมาแล้วปังทำมาแล้วสวย
หวานเลยค่ะจะเป็นยังไงไปติดตามกับช่วง

พัฒนาการความสวยไม่เคยหยุดนิ่งก็บุ๊กโกะไงคะ
เสริมเติมแต่งให้ดูเป๊ะตลอดเวลา
ใหม่ล่าคือบินลัดฟ้าไปหาหมอเกาหลี
กลับมาอย่างหงซั่วทรงไม่ธรรมดา
เหมือนลอยมาจากสวงสวรรค์
หวานน้ำตาลมะพร้าวหวานละมุน
ฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
It's just you and me, and there's nothing I, nothing I, I can do. I'm stuck with you, stuck with you, stuck with you. น้องแบมบี้มารายงานตัวแล้วค่ะพี่ๆ
เพียหวานหยดย้อยจนแม่ช้อยยังออกมารำ
เนี่ยนี่นะคะ ดวงศัลยกรรมของจริง
ทำแล้วดังทำแล้วปังทำเลยค่ะ
ชาตินี้ไม่ต้องทำชาติหน้านะ นะคะคุณผู้ชมค่ะก็ทำชาตินี้แหละคุณผู้ชมค่ะแต่